กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะมาใกล้ๆวันนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดสดของเรานะ
จ๊ะไปดูซิว่าราคาในตลาดของเราวันนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่ามาเริ่ม
ที่ราคาของเนื้อสัตว์เลย

หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ส่วนสะโพกไก่นะคะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ใครคิดจะเอาไข่ไก่ไปทำเมนูอะไรก็ว่ากันไป

แต่ว่าราคาของเห็ดช่วงนี้เป็นยังไง

ช่วงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดนางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
หูหนู สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเห็ดเข็มทองวันนี้อยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม